มาดูบรรยากาศสงกรานกันหน่อยค่ะก็วันสุดท้ายนะคะ
อากาศก็ร้อนหลายพื้นที่นะคะก็ยังคงเล่นน้ำกันคึกคัก
เหมือนกับส่งท้ายสนุกกันแบบสะใจส่งท้ายเลย
เราไปดูบรรยากาศในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดกันหน่อยนะคะ
ประชาชนนักท่องเที่ยวค่ะมาเล่นน้ำสงกรานนะคะ
ถนนสายเพแกลงกล่ำ
เป็นถนนสายหลักในการเล่นสาดน้ำนะคะ
รถติดยาวอากาศร้อนเทศบาลตำบลเพ
อันเชิญหลวงพ่อทองพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวบ้านเพ
จากหอพระวัดเพตราสุขารมแห่ไปตามสายต่างนะคะ
รอบตลาดบ้านเพก็ให้ผู้คนให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันส่งน้ำ
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในงานประเพณีวันไหลของชาวตำบลบ้านเพ
วันไหลเขาก็เล่นหลังวันสงครานไปอีกไหลต่อกันไปอีก
นั่งเรือข้ามเกาะไปก็เกาะเสม็ดแล้วบ้านเพ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่บริเวณถนนราชดำเนินหรือว่าถนนต้นสน
นครปฐมก็มีถนนข้าวนะฮะถนนข้าวหมูแดงนะครับ
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันเปิดงานสงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่าวันไหลนะฮะ
สงกรานวันไหลนครปฐมเนี่ยคือวันนี้นะครับสิบหกเมษายนก็สนุกสนานมาก
สร้างความเย็นชุ่มฉ่ำให้กับผู้ที่เดินทางมาเล่นน้ำสงครานกันอย่างสนุกสนานเลยครับ
ส่วนที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีวันนี้เป็นวันไหลนะคะ
ของวัดป่ายุบซอยบ่อนไก่ประชาชนก็ไปร่วมกัน
ส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุตามประเพณี
ถนนนอกวัดก็มีวัยรุ่นมีประชาชนขี่รถจักรยานยนต์
เอาถังน้ำขึ้นหลังรถกระบะเนี่ยค่ะ
ก็เล่นน้ำกันเต็มท้องถนนภายในซอยบ่อนไก่
รถติดเป็นสามกิโลเลยนะคะ
ก็มีตำรวจออกมาตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะ

แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ครับ ส่วนบรรยากาศวันสุดท้ายของวันหยุดยาว
ช่วงเทศกาลสงครานที่วัดโพชัยพระอารามหลวงที่จังหวัดหนองคายนะครับ
วัดแห่งนี้ก็ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระสัย

ตลอดทั้งวันก็มีชาวหนองคายมีชาวลาวมีนักท่องเที่ยว

เดินทางไปส่งน้ำขอพรองค์พระหลวงพ่อพระสัย
เป็นจำนวนมากเลยนะครับแน่นวัดเลย
ก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงานที่กรุงเทพ
หรือว่าเดินทางกลับพื้นที่ของแต่ละคน
ที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดหนองคาย
ส่วนทางด้านของเทศบาลเมืองแม่ห้องศรค่ะ

ขบวนแห่พระพุทธรูปกันทราราช

ก็ไปตามถนนสิงหนาฏบำรุงนะคะ
เพื่อให้ประชาชนส่งน้ำพระ

ก็มีขบวนรื่นเริงต่างสร้างสีสัน

มีพี่น้องกลุ่มชาติภัณฑ์ลงจากดอยมาด้วย

เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงครานในปีนี้ค่ะ
ที่วัดแก้วสุริฉายตำบลลานกระบือ
อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร
พระครูรัตนวชิโรภาสเจ้าคณะอำเภอลานกระบือ
ร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่แล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับ
เปิดงานประเพณีแห่พระด้วยเกวียน

ก็มีประชาชนนักเรียนนักศึกษา

เพื่อให้ประชาชนได้ส่งน้ำพระตามประเพณี

ที่วัดมงคลรัตนารามเมืองแทมป้ารัฐ

และรองเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม
จัดงานสงกรานนะคะมีชาวไทยที่อยู่ที่นั่น
มีชาวต่างชาติมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
เริ่มพิธีทำบุญบังสกุลอัฐิใส่บาท

พิธีส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวนะคะ
งานนี้คนไทยในเมืองแทมป้าใส่ชุดไทย

คนไทยที่นู่นก็ดูอเจ้านะคะบุภเพสันนิวาส
ก็มีชาวต่างชาติด้วยที่เขารู้จักอาหารไทยขนมไทย
ก็มาอุดหนุนที่ตลาดนัดอาหารและขนมค่ะ
ทางวัดจัดเป็นประจำทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ
ก็นำรายได้ไปเป็นค่าใช้จ่ายบำรุงซ่อมแซมวัดค่ะ
ส่วนที่อังกฤษครับท่านผู้ชมครับ
เอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอนของอังกฤษนะครับ
พร้อมกับภริยาได้เป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในวันสงครานที่วัดพุทธปทีปในช่วงเช้า

ก็มีพิธีส่งน้ำพระสงฆ์ส่งน้ำพระพุทธรูปและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
นอกจากนี้ยังมีการก่อเจดีไซน์การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย
โดยศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมไทยณวัดพุทธปทีปแล้วก็ชมรมไทยแดนซ์อาคาเดมี่
ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ชมกันนะครับ
ก็เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมที่ดีงามของไทย ไปสู่ชาวต่างชาติด้วยนะครับ ค่ะ อืม